กันเรื่องนี้นะคะกับทันตแพทย์ธรณินจรัสจรุงเกียรติ
นายกทันตแพทยสภากระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ถึงแนวทางในเรื่องของระเบียบต่างแล้วก็จัญญาบันของทันตแพทย์
พอมีกรณีนี้เกิดขึ้นทันตแพทย์เองเขารู้สึกยังไงบ้างนะคะ
ตอนนี้คุณหมออยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
นะครับแต่เพียงแต่ว่าในสังคมก็ พูดกันมากนะครับว่าให้ทันตแพทยสภาเนี่ย
ออกมาดูแลเรื่องนี้แล้วก็ให้พิจารณาเรื่องของจรรยาบรรณของคุณหมอท่านนี้ครับ
ค่ะหมายความว่าตอนนี้ถ้ายังไม่มีการดำเนินการใด

แล้วก็ยังขึ้นทะเบียนอยู่แล้วก็ยังมีผลบังคับใช้อยู่

ในการพิจารณาเร่งด่วนนะครับ ค่ะ คุณหมอคะแล้วบทลงโทษจะมีในลักษณะไหนยังไงบ้างคะ
ว่ากล่าวตักเตือนจนถึงเพิกถอนใบอนุญาตครับ

เพราะว่าเรื่องนี้กระแสกดดันค่อนข้างเยอะในสื่อสังคมออนไลน์นะคะ
ก็ทราบนะครับเพียงแต่ว่ามันมีขั้นมีตอนของมัน
เพราะว่าเวลาเราออกเอกสาร

ถึงคนที่ถูกร้องเรียนเนี่ยมันต้องใช้เวลา

ตามกฎหมายมันต้องอย่างน้อยก็ต้องมีหนังสือถึงให้เขามา

แต่ว่า กรณีนี้ก็เป็นกรณีแรกนะครับที่ที่ที่เป็นกรณีที่เป็นข่าวครึกโครมมากนะครับทางด้านสภาคงไม่ได้นิ่งนอนใจก็จะพยายามทำเรื่องนี้ให้ดีที่สุดนะครับ

คุณหมอคะเห็นคุณหมอบอกว่ามีเรื่องร้องเรียนเข้าไป

บุคลากรในแวดวงสาธารณสุขเองแล้วก็ประชาชนเอง
คุณหมอเล่าให้ฟังหน่อยไหมคะว่าเรื่องร้องเรียนในกรณีเนี้ย

คือคือเรื่องนี้เนี่ยก็มีคนโทรศัพท์หานะครับ
ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์หรือว่าจะเป็นผู้ตรวจราชการของกระทรวงเอง
ก็สอบถามว่าในรัฐสภาเรื่องนี้
ควรจะมี บทบาทเข้ามาดูแลเรื่องนี้
นะครับตรงนี้ก็จะส่วนใหญ่จะโทรเข้ามาในทำนองว่า
ถ้าผิดจริงเนี่ยน่าจะไม่ไม่ควรให้ประกอบวิชาชีพต่อไป
ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นปัญหาของเราว่าถ้าเราเชิญเขามาให้ถ้อยคำมาให้ข้อมูล
เขาจะกลับมาหรือเปล่านะครับ อืมค่ะ
เราสามารถแจ้งไปยังทางที่ให้ลายเซ็นส์ที่สหรัฐอเมริกาได้ไหมคะ?
เป็นการประสานข้อมูลกันเราสามารถทำได้ไหมคะคุณหมอคะ
ประสานอย่างเป็นทางการคงคงยังไม่มีเคยเคยมีการทำนะครับ
แต่ว่าเราต้องพิจารณาให้เสร็จซะก่อนว่าเราจะลงโทษเขาอย่างไร
กรณีนี้เป็นกรณีแรกใช่ไหมคะคุณหมอหรือว่าเคยมีลักษณะแบบนี้ไหมคะ
เป็นกรณีแรกที่เป็นข่าวในเรื่องของการหนีทุนอย่างนี้
แปลว่ามีก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าไม่ได้ เป็นข่าว ครึกโครมแบบนี้ แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า
แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยเรื่องของทุนการศึกษาเนี่ย
ทางผู้ผู้ไปเรียนต่อเนี่ยเขาไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำสัญญาไม่ได้มีข้อผูกมัดกับทันตแพทยสภา
เป็นเรื่องของทางมหาวิทยาลัยซึ่งเป็นคนให้ทุน
ค่ะ เอาละค่ะ ขออนุญาตสอบถามจากคุณหมอเพียงเท่านี้ค่ะ

ทันตแพทย์ธรณินจรัสจรุงเกียรตินายกทันตแพทยสภา